สมาคมผู้ผลิตทุเรียนไทยจัดกิจกรรมอบรมตัดแต่งผลทุเรียนรุ่นแรกของภาคตะวันออกแก่เกษตรกรชาวสวนทุเรียน
ในจังหวัดระยองจันทบุรีตราดจำนวนสองร้อยราย
ในงานมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องสรีรวิทยาของทุเรียนระยะต่างๆ
การตัดแต่งผลทุเรียน การบำรุงรักษาผลทุเรียนให้ได้คุณภาพ แนวทางการส่งออก
นิทรรศการองค์ความรู้ด้านการผลิตทุเรียนพร้อมทั้งการสาธิตการตัดแต่งผลทุเรียนด้วย
ซึ่งทุเรียนรุ่นแรกจะออกสู่ตลาดราวเดือนเมษายนนี้ประมาณ สามสิบ
รุ่นที่สองและสามจะออกสู่ตลาดห่างกันราว ยี่สิบห้า วัน
ซึ่งผลผลิตในปีนี้คาดว่าทุเรียนจังหวัดระยองจะมีประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ตันต่อปี
มากกว่าปีก่อนที่มีปริมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ตันต่อปี
ด้านนายพิทวัฒน์อ่อนทองหลางผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษ
ตรเขตที่หกเผยว่าภาครัฐยังคงกังวลกรณีเกษตรกรบางรายตัดทุเรียนอ่อนออกสู่ตลาด
ซึ่งจะสร้างผลเสียให้ตลาดทุเรียน
ขอให้รักษาคุณภาพหรือว่ามาตรฐานทุเรียนให้ดีก่อนออกสู่ตลาดด้วย